เหตุจราจนในเรือนจำบุรีรำตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นะคะ
มีนักโทษที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยโอ้โหก่อเหตุเผานู่นเผานี่
จราจนวุ่นวายแล้วก็มีนักโทษบางส่วน
ไปทางด้านหลังแล้วก็แหกคุกออกมา
จับได้ก่อนหน้านี้คือสิบคนเหลืออีกคนนึงที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ล่าสุดจับได้แล้วนะคะโอ้โหหนีไปอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของตัวเอง
แล้วก็เขาบอกว่าไปตกบ่อที่เหมือนกับมีหินมีอะไรอย่างนี้
แล้วก็อยู่ในบ่อโอ้โหข้ามคืนอ่า
ซ่อนอยู่ในบ่ออย่างนั้นแต่สุดท้ายพอปีนขึ้นมาได้
ก็จนมุมถูกตำรวจรวบตัวได้นะคะ

รวบตัวได้แล้วนะคะ อยู่ระหว่างแบบเตรียมแบบจะหนีต่อเลย
เขาไปซ่อนอยู่ในบ่อที่เป็นบ่อระเบิดหินนะคะซุกตัวอยู่ครึ่งคืน
ปีนขึ้นมาก็จนมุมโดนรวบตัวนะคะ นายธัญพงศ์สินภูลหรือนบอายุยี่สิบหกปีค่ะ
คดียังไม่ถึงที่สุดนะคะอยู่ระหว่างการฝากขัง
ต้องเรียกว่านายยังไม่ใช้คำว่านักโทษชายนะคะ
เป็นผู้ต้องขังที่จราจนเผาเรือนจำบุรีรำแล้วก็ปีนหนีออกมาค่ะ
ตำรวจไปจับได้ที่พุ่มไม้ข้างถนนสายบุรีรำพุทธไทยสงฆ์
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
สภาพนี่อิดโรยเลยเสื้อไม่ใส่สักลายเต็มตัว
ใส่กางเกงขาสั้น นี่คือห้องสอบสวนที่สพคูเมืองค่ะ
ก็ต้องควบคุมตัวไปสอบสวนที่นี่ หลังเกิดเหตุจลาจลในเรือนจำเมื่อวันอาทิตย์นะคะ
ตำรวจบุรีรำกับตำรวจภูทรภาคสามและฝ่ายปกครองก็ไล่ล่า
ผู้ต้องขังที่หนีออกมานะคะ อย่างที่บอกว่าหนีมาเนี่ย
สิบเอ็ดคนจับได้ทันทีเลยคือสิบคน
เหลือแค่คนนี้ในนบคนเดียวสุดท้ายก็จับได้เมื่อช่วงตีหนึ่ง
ช่วงสายเมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่าเจอคนคล้ายกับในนบ ผู้ต้องขังแหกคุกบุรีรำเลย
คล้ายเลยอยู่แถวป่าใกล้กับคลองคู่เมืองโบราณ
ของหมู่บ้านโนนเมืองซึ่งก็เป็นบ้านเกิดนั่นแหละค่ะ
มีคนแจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยปูพรมค้นหา
ไปเจอรถจักรยานยนต์ไปเจอเสื้อผ้าที่ขโมยมาถอดทิ้งไว้
ก็เลยรู้พิกัดแล้วกระจายกำลังดักรอบหมู่บ้านโนนเมือง
หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะจัดชุดเดินเท้าสำรวจทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
นี่ค่ะที่เจอทิ้งเอาไว้เนี่ย ทั้งป่าทั้งทุ่งนาทั้งไร่อ้อยล้อมหมด
ตีหนึ่งชุดจับกลุ่มสืบทราบมาว่าในนบอยู่แถวแถวบ้านผักกาดย่า
แต่ว่ามันมืดแล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่ไม่ลดละปูพรมค้นหา
แล้วก็เจอจริงไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ข้างถนน
ห่างจากจุดที่ถอดเสื้อผ้าทิ้งประมาณสามกิโลนะคะ
นบสารภาพว่าวันเกิดเหตุร่วมกับกลุ่มนักโทษทุบกำแพงค่ะ
ตัดกรงเหล็กค่ะแล้วก็ออกมาทางช่องทางเยี่ยมญาติของเรือนจำบุรีรำ
เขาใช้วิธีนี้คือทุบกำแพงตัดกรงเหล็กแล้วก็ออกมาทางช่อง
ที่ให้ญาติไปเยี่ยมได้แล้ววิ่งหนีข้างกำแพงเรือนจำไปเรื่อย
ก็เลยเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่โรงแรมใกล้ๆเรือนจำ
บันทึกภาพเอาไว้ได้ว่ามีผู้ต้องขังไปขโมยเสือผ้าภาพนี้
ขโมยเสือผ้าขโมยรถจักรยานยนต์ของห้องพักพนักงานโรงแรม
แล้วก็หนีกันไปแต่ภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าหนีกันไปทางมุมด้านบน
แล้วมันไปเจอทางตัน ก็เลยทิ้งรถกันแล้วก็วิ่งหนีกันไปที่ทุ่งนา
พอกลุ่มผู้ต้องขังไปถึงที่ทุ่งนาค่ะคุณลุงที่เลี้ยงวัวบอกว่า
เห็นผู้ต้องขังแล้วนึกว่าวัยรุ่นแถวนั้นก็เลยตะโกนไปว่า
อย่าวิ่งเลยเดี๋ยววัวลุงจะตื่นแต่เป็นภาษาท้องถิ่นนะนะ
กลุ่มผู้ต้องขังหันมาขอโทษนะคะแล้วก็วิ่งหนีต่อ
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของลุงด้วยคุณลุงคือเสียบกุญแจรถคาไว้
ขโมยไปเลยแล้วก็โยนเขียวโยนขวดน้ำที่แขวนไว้ที่รถอะ
ทิ้งแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะคุณลุงก็เลยแจ้งตำรวจ
มารู้ทีหลังว่าเป็นผู้ต้องขังแหกคุก
ตอนแรกนึกว่าวัยรุ่นแถวบ้าน ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของลุง
จอดทิ้งไว้ที่ชายป่าข้างโรงโม่หินนะคะ
ตรงนั้นเป็นทางตันห่างจากทุ่งนาไปสักกิโลหนึ่งค่ะ
อันนี้คือเส้นทางการหลบหนีของผู้ต้องขังกลุ่มนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะในนบที่จับได้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยนะ
ให้การแบบนี้ค่ะว่าคือระหว่างที่แยกย้ายกันหลบหนีเนี่ย
ตัวในนบตกลงไปในบ่อระเบิดหินแบบนี้ค่ะ
ก็เลยซ่อนตัวอยู่ในนั้นเลยจนถึงเที่ยงคืน
แล้วก็ปีนออกมา อืม แล้วก็ไปเอารถจักรยานยนต์
ที่จอดทิ้งไว้ ที่หอพักของน้องสาว ครับ
ที่หมู่บ้านโคกเขาตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
คือไปฝากเอาไว้ตั้งแต่ก่อนถูกจับนะคะ ก็เลยพอขึ้นมาได้ไปเอารถ ครับ
ขี่หลบไปมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านโนนเมืองซึ่งเป็นบ้านเกิด
ไปซ่อนตัวอยู่ในป่า ช่วงสายสาย มีตำรวจมาตามจับ
ก็เลยจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็ถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้นี่ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอ หนีต่อค่ะ อ่า ครับ
ไปซ่อนตัวตามป่าตามทุ่งนาเรื่อยไปเลยจนถึงหมู่บ้านผักกัดย่า
ใกล้จะถึงบ้านเกิดแล้วจะถึงแล้ว สุดท้ายหนีไม่รอด ครับ
ถูกจับซะนี่ตอนตีหนึ่ง โอ้แล้วถ้าไปถึงแล้วจะยังไง
คิดว่าไปถึงแล้วจะรอดเหรอใช่ไหมเขาก็ดักอยู่นั่นแหละ
ตามบ้านตัวเอง ถูกต้องนี่นะคะในนบบอกว่า
เรือนจำเขามีเขาใช้ว่าพ่อบ้านนะ
เรียกไปคุยว่าเดี๋ยวเราจะร่วมกันแหกคุกนะ

เดี๋ยวเราจะแห่คุกกันยี่สิบเก้ามีนาคม
นบบอกว่าผมกำลังนั่งกินข้าวต้มอยู่
เห็นเพื่อนนักโทษลุกฮือก่อจราจน
ก็เลยเอ้าไปร่วมกันอย่างนี้

ทุบทำลายกำแพงประตูตัดโครงเหล็ก

กินข้าวอยู่ครับตอนนั้นกินข้าวต้มอยู่ ก็เขาก็วิ่งตอนกิน
ข้าวต้มนะครับ ผมก็วิ่งไปกับเขา ก่อนหน้านั้นเองต้องได้ยินกันคุยกันอยู่แล้ว ครับมีมีมีคุยมา
ใครคุยกันใครคุยกัน มีใครบ้าง ก็คุยกันหมดเลยครับ เฮ้ยคุยกัน เอาเอา คุยคุยว่าไงคุยว่าไง คุยว่าเออเขาจะพากันออกนะวันนี้เขาเรียกพ่อบ้านไป

แล้วนี่ถ้านบไปข้างในต่อ

มาแฉไว้หมดแล้ว มาแฉไว้หมด

นบเนี่ยนะ ถูกตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรัมย์จับพร้อมแฟนสาวที่หมู่บ้านโคกเพชรตำบลพรสำราญอำเภอเมืองอำเภอคูเมือง ครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ เป็นคดียาเสพติดค่ะของกลางยาบ้า พันเม็ดแล้วก็มียาไอซ์แล้วก็มีปืนพกสั้นจุดสามห้าเจ็ดหนึ่งกระบอกมีเครื่องกระสุนปืนอีกเป็นร้อยนัดเลยนะคะครับ
ตอนเข้าจับเนี่ยในนบต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บไปสามนายแล้วก็เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้ว
โทษออกมาต้นเดือนมีนาคมแล้วก็ถูกจับคดียาเสพติดอีกแล้วก็เข้าไปในเรือนจำอีกเนี่ยค่ะ
คือช่วงนี้อยู่ระหว่างการฝากขังที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำตั้งแต่เมื่อสิบแปดมีนาคม
นี่ค่ะในคดีที่สองที่เกี่ยวกับยาเสพติด
คือเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นจนไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วว่าการติดคุกจะทำให้เรา ลำบากทรมานอะไรยังไงเนี่ย
ได้ยินเขาคุยกันก็เลยเอาเลยเห็นลุกฮือกันก็ไปด้วยเลยนะฮะ
ตำรวจสพคูเมืองวันนี้ได้คุมตัวในนบ ไปส่งที่สพเมืองบุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นท้องที่เกิดเหตุก็ถือว่าเป็นเจ้าของคดี
เพื่อให้สอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อ
หรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นะครับ

แต่นายนบก็ไม่ขอพูดอะไรแล้ว

ก็ขากระเพลกกระเพลกอยู่ เจ็บอยู่ฮะนี่ฮะต้องล้างมือก่อนนี่นะ
เสร็จแล้วก็มี เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมืออีกนะครับแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ว่าเอ๊ะนบอุณหภูมิจะเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสไหม เดี๋ยวเข้าสถานีตำรวจไม่ได้
แต่ก็สามสิบห้าองศาเซลเซียสนะฮะ เข้าไปแบบตัวเย็นเย็นไปไหมสามสิบห้าองศา เย็นมาก
กลัวเหรอหรืออะไรหรือแบบ ทุกคนนะฮะต้องตรวจหมดเนี่ยฮะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของนายนบพอรู้ข่าวก็เดินทางมารอครับ
ทุกคนก็โล่งใจไม่ใช่หรอกโล่งใจว่าไม่ถูกจับตาย โล่งใจว่ายังปลอดภัยดีเนี่ย
พ่อของนายนบ บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานนี้ว่าลูกชายหนีออกมาจากเรือนจำบุรีรำ
เพราะว่าตำรวจไปตามตัวลูกชายที่บ้าน นบบอกว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ยโดนแน่
ตอนนั้นก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกชายปลอดภัยและยอมมอบตัววันนี้ดีใจที่เห็นว่าลูกชายยังปลอดภัย
จากนี้ไปก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะลูกชายเนี่ยอันนี้พ่อบอกนะเชื่อว่าลูกชายเป็นหัวโจกก่อวอร์ด
ส่วนจักรยานยนต์ที่ลูกชายขี่หลบหนีไปพ่อบอกว่าลูกชายไม่ได้ขโมยนะฮะ
แต่นี่คือรถจักรยานยนต์ของแฟนสาวของเขาที่ถูกจับพร้อมกันก่อนหน้านี้
แล้วก็เอาไปฝากไว้ที่หอพัก ของลูกสาว
ไปบ้านรู้ว่า ลูกชายหนีไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะเพราะว่าเห็นหน้าลูกแล้วก็ดีใจเป็นรถแฟนของมัน ไม่ใช่ว่ารถมันขโมยมา
กลัวจะถูกวิสามันกลัวว่าจะไปสู้ตำรวจ

รู้ข่าวว่าหลานถูกจับได้ก็ดีใจที่ปลอดภัยนะฮะไปสอบถามแล้วหลานบอกว่าไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายอะไร
หลังจากนี้ก็ไม่หวังอะไรขอให้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินคดีไป
อยากให้หลานเนี่ยกลับตัวกลับใจได้สักทีนึงเพราะจนถึงขณะนี้ก็ถือว่าก็ยังไม่สายถ้าจะกลับตัวกลับใจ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
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต่างหวาดภาวะที่เห็นตำรวจเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็เกรงว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ก็อยากฝากไปถึงในนบว่าให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ตำรวจแจ้งข้อหาในนบนะครับก็คือหลบหนีไปจากเรือนจำระหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจศาลนะฮะ
สำหรับผู้ต้องขังที่หลบหนีจากเรือนจำแล้วก็ถูกจับได้ก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหา แล้วก็ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำแล้วนะครับ
ส่วนในนบรายล่าสุดรายสุดท้ายที่ถูกจับได้ต้องสอบปากคำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะเอาตัวไปฝากขัง
หากสารพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัว ก็จะส่งตัวทั้งหมด ไปคุมขังไว้ที่เรือนจำอำเภอนางรองนะฮะ
แล้วคือพังเกือบหมดจริงจริงนะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เองอะ นายสมศักดิ์เทพสุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าจากการตรวจสอบความเสียหายในเรือนจำบุรีรัมย์เนี่ยนะคุณผู้ชม
อาคารเรือนนอนถูกเผาเสียหายสามหลัง
ก็เสียหายทั้งหมดทั้งสามหลังที่ถูกเผา

แล้วผู้ต้องขังพวกนี้จะต้องรับผิดชอบไหมหรือยังไง
ต้องแน่นอนครับว่าตามระเบียบของกฎหมายยังไงต้องมีคนรับผิดชอบฮะ

ก็ถูกทำลายไปเนี่ยมูลค่าความเสียหายอีกเป็นสิบล้าน
มีผู้ต้องขังบาดเจ็บที่เจ็บหนักอยู่โรงพยาบาลคนนึง

สาเหตุก็คือมีหัวโจกของการก่อเหตุนี้
เป็นนักโทษชายที่ชื่อว่านักโทษชายธีรชัยชัยบัญชร

มีประวัติเคยถูกส่งตัวเข้าไปอยู่สถานพินิษฐ์ตั้งแต่เป็นเยาวชน
ตั้งแต่เยาวชนก่อคดีมาเรื่อยค่ะ
เคยติดคุกในเรือนจำพื้นที่ภาคเหนือมาแล้ว
ย้ายมาเรือนจำจังหวัดบุรีรำ
เคยได้รับการปล่อยตัวออกไปจากเรือนจำแล้ว
ผิดซ้ำกลับเข้าเรือนจำบุรีรำอีกรอบ
เข้าเข้าออกออกคุกแบบโอ้โหเป็นประจำ
อยู่ในเรือนจำก็มีปัญหากับผู้ต้องขังคนอื่นตลอด
เป็นคนฉลาด เลยคิดแผนปลุกปั่น ให้ผู้ต้องขัง
กลัวติดเชื้อโควิดสิบเก้า อืม
จนเกิดเหตุจราจนเนี่ย ครับ
นักโทษชายธีรชัยคนนี้ มีญาติมาเยี่ยมบ่อยด้วยนะคะ
แล้วก็เหมือนกับญาติญาติก็เป็นคนมีสีอะไรอย่างเงี้ยมาเยี่ยมด้วยนะ
กรมราชธรรมบอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาสองชุดค่ะ

คือสอบผู้ต้องขังกับสอบผู้บัญชาการเรือนจำ อืม
ญาติผู้ต้องขังสามารถสอบถามสถานที่คุมขังนักโทษชั่วคราว
จากเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดบุรีรำ ครับ
หรือที่เทศบาลจังหวัดบุรีรำรวมถึงทาง เฟซบุ๊ก ของกรมราชทัณฑ์ได้นะคะ
ผู้ต้องขังที่อยู่เรือนจำบุรีรำเขาแยกย้ายไปอยู่ที่เรือนจำไหนยังไงบ้างตรวจสอบชื่อได้หมด
คือคนที่ต้องโทษต้องคดีติดคุกเนี่ยหลายคนเขาก็ตั้งใจที่จะพ้นโทษแล้วก็ไปเป็นคนดี
ใช่เพราะว่าสามารถขยับจนเป็นนักโทษชั้นดีได้
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีพวกกลุ่มหัวโจกแบบนี้ที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น

ก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากแล้วไง ใช่ก็ไปเจอพักพวกเพื่อนฝูง เราเราชินอยู่ ก็เข้าออกเป็นประจำ
กับการอยู่แบบนี้ใช่ไหมก็รอเวลาที่จะถูกปล่อยออกไปออกไปก็ทำผิดอีกถูกจับอีก
ก็เข้าไปอีกก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันก็จะวนอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าให้ออกมาง่าย